คุณผู้ชมคะ คือพูดถึงเรื่องของการกดเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่ากดเงิน จากบัตรคนจนช่วงที่เป็นโบนัสพิเศษเข้าเดือนสิงหาเดือนกันยายนเนี่ยคนไปต่อคิวยาวกันเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยผู้ชายคนนึงเขาก็ออกจากบ้านแต่เช้าตรู่เลยนะ เพราะว่ารู้ว่าหน้าตู้ เอ ที เอ็ม อา ครับเนี่ยคือยังไงคนต้องไปต่ออยู่แล้วอะ แล้วปรากฏว่าหน้ามืดวูบเป็นลมอะค่ะจนหัวเนี่ยไปฟาดกับตู้ เอ ที อืม
มที่เมื่อกี้เห็นเป็นเทาๆนี่คือเราเบลอนะคะเพราะว่าเลือดเนี่ยอาบเลยเป็นหัวแตกแผลยาวสองเซนนะคะคุณผู้ชมที่ศูนย์รับแจ้งเหตุแล้วก็สั่งการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับแจ้งนะคะว่ามีคนวูบหมดสติที่บริเวณหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารที่จังหวัดกาฬสินธุ์ทีนี้ก็รีบเข้าไปตรวจสอบมาพร้อมกับอาสาสมัครกู้ภัยเจอผู้ชายคนนี้ค่ะ

ก็เลยญาติเลยต้องร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
แล้วก็มีพลเมืองดีโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยเหลือนะคะ